คุณผู้ชมคะไหนใครเลี้ยงกุมารทองบ้างหรือว่ามีใครมีความเชื่อเรื่องนี้บ้าง
คือมีหลายคนเขามีความเชื่อเรื่องของกุมารทองเขาก็เอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
หวังที่จะขอพรให้เป็นโชคเป็นลาบเป็นอะไรต่างนานาใช่ไหมคะ

ปกติกุมารทองเขาบอกว่าให้เลี้ยงด้วยน้ำแดงหรือไม่ก็ของเล่นเด็ก
แต่เขาบอกว่าช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมางูยุ่งจริงยุ่งมาก
ลืมเอาน้ำแดงให้กุมารทองพังบ้านเขาหมดเลย
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวเขาไล่เรียงไทม์ไลน์ฟังเป็นวันนี่ค่ะ
ตู้กับข้าวล้มนรเนรนาศตู้เย็นก็ล้มทีวีก็ร่วง

คุณผู้ชมใครเลี้ยงกุมารทองแล้วเคยเจอกุมารทองอลวาดอะไรยังไงแบบนี้

รัฐนิวโชว์ก็ได้นะฮะ ครับ อะใช่ค่ะ อะเล่าหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรายนี้เขาแจ้งข่าวมา inbox มาร้อง เรียน เออพังอย่างนี้เลยเขามาร้องเรียนบอกเขาเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์นะ ช่วยดูหน่อยค่ะ อุ้ย ดูสิ อ่า
ตู้กับข้าวตู้เย็นจานชามในบ้านโดนทุบทำลายเสียหายหมดเลย
สงสัยจะไม่ใช่คนนอกบ้าน
แต่คงเป็นคนในบ้านอาจจะว่าคนก็ไม่ถูก
เพราะกุมารทองไอ้ไข่ที่เลี้ยงไว้ไม่น่านับเป็นคนได้
อืม เราส่งคุณนฤทธิ์ไหนไหนอยู่พิศนุโลกไงอ่า
ถ้ำพระไสงามบอกนาริสไปต่อหน่อยไปเพชรบูรณ์เลย
ไปนี่ต่อเลยนะ ตีรถไปเลยค่ะจากพิศนุโลกนะคะ
ไปที่เพชรชบูรณ์ไปถึงก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แหละ
ของในบ้านพังหมดเลยนะตู้เย็นตู้กับข้าวเทกระจาดลงมาหมด
อันนี้เขาเก็บขึ้นไปแล้วนะ คุณรถประทุมมาศคือเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่า คือเธอกับลูกชายเนี่ย
บูชากุมารทองไอ้ไข่มาเลี้ยงที่บ้านเป็นปีแล้ว ครับ
ก็คอยให้น้ำแดงอยู่ตลอดทีนี้สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทุกคนยุ่งมากทำนู่นทำนี่กันลืมลืมให้น้ำแดงกับนมกับกุมารทองไอ้ไข่ อ่า

พอไม่ได้กินงั้นคนอื่นในบ้าน
ก็อยากกินเลยโอ้โหพังตู้กับข้าวซะเลยอืม
คุณรถว่าอย่างนี้นะคะ นี่ต้องเอาสายสินมาคล้องเลยนะฮะ

ทีนี้คุณรถเล่าให้ฟังไทม์ไลน์แบบนี้เลย
เริ่มหกเมษายนทุกคนกำลังหลับอยู่ดีดีอืม
อยู่นาฬิกาที่แขวนไว้ข้างเสาบ้านหล่นตกพื้นสี่รอบ
ตอนแรกก็นึกว่าเออลมพัดละมั้งเลยไม่ได้สนใจ

ในตู้กับข้าวตกพื้นข้าวของแตกระจายหมดเลยค่ะ
คืนวันที่แปดเมษายนถัดมาตู้กับข้าวล้มอีก
หลังจากนั้นคืนวันที่เก้าถึงสิบสามเมษายน
ไอ้ไข่ปวดหนักมากผลักตู้กับข้าวล้มอีกหลายครั้ง
จานชามข้าวของในตู้แตกหมด
เจ้าของบ้านบอกไม่ทนแล้วฝีมือกุมารทองไอ้ไข่แน่
วันรุ่งขึ้นสิบสี่เมษายนเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณรถเอากุมารทองออกมาเลยนะฝังดินหลังบ้านเลย
ฝังดินเลยเหรอ ฝังเลยอย่างนี้ต้องกำราบซะหน่อย

ตกบ่ายยังไม่ทันค่ำเลยนะ
ตู้กับข้าวกับตู้เย็นล้มค่ะทีนี้
ประตูตู้เย็นนี่หักเลยนะคะ นี่ขนาดฝังไปแล้วนะ
ไปแล้วคุณรถบอกว่าอ๋อฝังเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ได้ห้าโมงเย็นขุดที่ฝังขึ้นมาแล้วเผาเลยค่ะ
เผากุมารทองค่ะ เผาเลยเหรอ
ตกกลางคืนสองทุ่มเอาแล้วทีนี้ตู้เย็นล้มคว่ำ
ทุ่มทีวีชั้นสองของบ้านลนจากหลังตู้พังเสียหายอีก
โอ้โห ฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ
ล่วงแล้วล่วงอีกจับขึ้นมันก็ล่วงอยู่อย่างนั้น
แล้วก็มาต่อด้วยตู้ อ่า จาน จานวางประตู
จานร่วงก่อนตู้ยังไม่ร่วงตอนเนี้ยครับพอร่วงตรงนั้นแล้วก็ย้ายมาตรงนี้
มันก็ตามมา คว่ำอีกคว่ำอีก แล้วก็มาตู้เย็น ยังตู้เย็นยัง

เมื่อวานทั้งตู้กับข้าวทั้ง จานทั้งอะไรทุกอย่างทำทุกอย่าง
ไม่พอไม่พอครึ่งชั่วโมงอะทำอีกทำอีกอะ จนไม่เป็นตาทำอะไรอะ
ก็ว่าเป็นด้วยท่านไข่นี่แหละ ก็ว่าให้เลี้ยงเขา
ก็ไม่ได้เลี้ยงเขาเมื่อสองอาทิตย์

ทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊

บางท่านบอกแผ่นดินไหวหรือเปล่าขนาดนี้เนี่ย อื
ท่านก็บอกให้ตั้งกล้องวงจรปิดดูเลย
นะ หรือว่าแมวหรือเปล่า อ่าบางท่านก็บอกพายุอะไรหรือเปล่า
บางท่านก็บอกโอ้โหถ้าไม่เลี้ยงเขาก็ไปคืนวัด
จะไปฝังไปเผาเขาทำไม มันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างใช่ไหม
ค่อยดูไปค่อยดูไป ทีนี้อ้าวต่อหน่อยนะมันไม่จบ
วันนี้สิบห้าเมษายนตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงครับตู้เย็นล้มอีกแล้วค่ะ
วันนี้เหรอ ล้มอีกแล้วพอล้มตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
เอาขึ้นไปตั้งเอาล้มอีกวันนี้ตอนเช้าเก้าโมงถึงเที่ยง
ล้มรอบแรกเอาตั้งขึ้นมาใหม่ล้มอีกเป็นรอบที่สอง
บอกเมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่าลมพายุหรือเปล่า
ครับเธอบอกไม่มี ไม่มีลมพายุเลย ไม่มีนะ
เงียบสงบนะที่บ้าน ใช่ทีนี้เขาบอกมีอีกเรื่องที่น่าตกใจ
คือน้องแป้งเด็กหญิงวัยสิบสามขวบหลานสาวนางรถ
น้องแป้งบอกหนูเห็นค่ะเห็นอะไรฮะ
หนูเห็นฝาตู้เย็นที่หักหลุดออกมาเนี่ย
มันลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินค่ะ
แล้วอยู่อยู่วันนี้มีลูกมะพร้าวตกเฉียวหัวหนูด้วย
คุณรถบอกเอ๊ะยังไงล่ะทีนี้
คือต้องบอกก่อนว่าคุณรถไม่ได้มีกุมารทอง
เขาเรียกเป็นอะไรคะเป็นตัวเป็นคนเป็นเรียกเป็นอะไร?
เป็นเป็นเป็นตน เป็นตน
เป็นองค์ แล้วแต่เรียกอะเนาะ เป็นองค์ อ่า
ไม่ได้มีกุมารทองแค่หนึ่งแต่มีถึงสามมาพูดอย่างนี้ละกัน
บางคนเขาก็เลี้ยงเป็นลูก เออเผาไปแค่หนึ่ง
แต่ยังเหลือไว้บูชาอีกสอง ใช่ อ๋อมีสาม
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับลูกชายของคุณรถนะคะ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
หลังจากเกิดเหตุนะทั้งแม่แล้วก็น้องแป้งเนี่ย

ถึงขั้นฝังดินก็แล้วเผาก็แล้วอะ

ตกดึกกุมารทองไอ้ไข่ก็จะออกอารวาส
ทุบทำลายตู้กับข้าวตู้เย็นจนพังเสียหาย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
เขาพาคุณนฤทธิมาดูจุดที่ฝังด้วย ครับ

ไม่ไหวแล้วครับคือ เขาหวาดระแวงหมดเลยครับน้องก็กลัวหลานก็กลัว คน คนที่บ้านเป็นยังไงฮะ เครียด หมดเลยสั่นหมดเลยครับ
คือเห็นผักต่อหน้า แต่ผมกับพ่อไม่เห็น
ต่อหน้าผู้หญิงครับ อืมโอเค

จ้องดูไม่ทำ แต่ถ้าเราเผลอหรือว่ายังไง คว่ำเลย ใช่
เมื่อสักครู่ที่เห็นเป็นขี้เท่าขี้เท่าเนี่ยคือจุดที่เผานะฮะ
ขุดจากตรงนี้ตอนแรกฝังก่อนฝังแล้วไม่หายขุดจากตรงนี้มาเผาในเตาอย่างนี้เลย
แต่หลายท่านที่จะมองว่าในมุมหลักวิทยาศาสตร์อันนี้ก็มีเยอะ

คือมีคนที่แจ้งข้อมูลเรามาเราก็ให้คุณนฤทธิ์เนี่ยไปดูให้ว่าเออตกลงความจริงมันเป็นยังไง
เอาจริงเดี๋ยวนี้พอใครบอกมีเรื่องผีเรื่องอะไรมา
แล้วก็ส่งนักข่าวเราไปท้าพิสูจน์ให้หมดเลยค่ะว่าตกลงยังไง

ทีนี้เรื่องนี้มีอีกหนึ่งข้อสงสัยคุณภาคภูมิ
ใช่มีอีกหนึ่งข้อสงสัยว่าไอ้ไข่อาจจะไม่ได้โกรธเรื่องลืมให้น้ำแดง

น้องแป้งที่อายุสิบสามขวบที่เป็นหลานสาว
น้องแป้งเพิ่งจะมาอยู่บ้านหลังนี้ตอนวันที่ห้าเมษายนค่ะ

กลัวว่าน้องแป้งจะมาแย่งความรักหรือเปล่า
คือต้องบอกก่อนว่าน้องแป้งนี่นะ

แล้วญาติก็นำส่งโรงพยาบาลนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่เกือบครึ่งเดือนนะคะ
ตอนนั้นคุณหมอหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องแป้ง
เนี่ยค่ะนี่คือตอนที่น้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่
นี่ภาพที่ผู้ปกครองทางบ้านน้องอนุญาตให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ

หมอบอกหมอหาสาเหตุไม่ได้ว่าแป้งเป็นอะไร
แต่แป้งนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่เกือบครึ่งเดือน อืม

ในเมื่อหมอปัจจุบันดูไม่ออกไปหาหมอดูแล้วกัน

เพื่อเพื่อถามหาข้อเท็จจริงตามความเชื่อของคนในบ้าน
หมอดูบอกว่าแป้งโดนคุณสัยมนต์ดำต้องทำพิธีแก้ ครับ
ไม่รู้ว่าทำไม่ทำแต่ที่แน่ก็คือน้องแป้งฟื้นนะคะ
พอน้องแป้งฟื้นขึ้นมาก็เลยคิดว่า
อาจจะทำให้น้องแป้งมีของแรงกว่ากุมารทองหรือเปล่า

ไม่ใช่นี่น้องแป้ง น้อง
แป้งก็เล่าบอกว่าคืนวันที่เจ็ดเมษายนน่ะ

แล้วบนหัวนอนน้องแป้งมีกุมารทองไอ้ไข่บูชาอยู่

เล็กเมื่อกี้เขาใส่กรอบอยู่คุณนฤทธิก็โชว์ให้ดูอยู่

กุมารทองนี่คือเขาเป็นเขาเป็นลักษณะแบบไหนอะ

เขาบูชาเป็นองค์เล็กลักษณะแบบนี้
เป็นรูปปั้นคล้ายกับเขาเรียกกุมารทองไอ้ไข่ใช่ไหม
นี่เข้าใจมาตลอดว่ากุมารทองคือเหมือนเป็นศพเด็กทารก อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นเขา

แต่ว่าของที่บ้านนี้เนี่ยเขาเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้

แต่เชื่อว่าองค์ที่มีปัญหาเนี่ย

ทั้งฝังทั้งเผาไปเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่สอง

ถูกต้อง ซึ่งน้องแป้งเนี่ยนอนอยู่ใต้เนี้ย

เลยบอกว่าวันนั้นแป้งฝันค่ะ

มายืนมองแป้งด้วยสายตาแบบ

อยู่เด็กคนนั้นก็ตะโกนใส่แป้งแบบนี้

ไม่อย่างนั้นกูจะแกล้งมึง
น้องแป้งบอกว่าในฝันพูดแบบนี้เลย

ไอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเนี่ย
มันก็เกิดขึ้นตลอดเลย

แล้วเขาก็บอกว่ากลับบ้านมึงไปเลย

ระหว่างที่นาริสสัมภาษณ์น้องแป้งอยู่อยู่

ก็คือเข้ามาที่บ้านใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ มาวันที่ห้า อืมก็สองสามวันก็ฝัน อุ้ย

มาวันที่ห้า ก็สองสามวันก็ฝัน อุ้ย

กว้างเนี่ยที่คุณนฤทธิยืนสัมภาษณ์น้องแป้งอยู่เนี่ย
ต้นมะพร้าวอยู่เนี่ยฮะด้านหลังน้องเมื่อสักครู่

นี่ลูกเขียวนี่แหละที่หล่นลงมา
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็เป็นไปได้ไหมล่ะ ก็มะพร้าว
ไม่ใช่เหรอนาริสก็พยายามมองหาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันยังไง
ลองไปเขย่าต้นดูเลยอะมันต้นนี้มันแก่ใกล้จะไอ้นี่แล้วหรือเปล่า
นี่ตอนเนี้ย อะเขย่าโถแรงก็น้อย หัวนะ
ลงไหม ไม่มีอะไรลงมาเลยค่ะ คือผมพยายาม เขย่านะฮะ
ไม่ลงสักลูกนี่ค่ะพยายามเขย่าแล้วเอาจะปีแล้วน่ะ
เอาสุดแรงเลยนะ อีกนิดนึงนาริสก็จะปีนขึ้นต้นแล้วนะ
เขย่าสุดแล้วจริงจริงก็ไม่มีมะพร้าวหล่นลงมาอืม
น้องแป้งก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะหนูว่ามาอีกแล้วแน่เลย
นี่นาริสปีนขึ้นไปเขย่าข้างบนเลยนะเนี่ย โอ้โหนาริสทำขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็อาจจะปริ่มจะหลุดอยู่ลูก
เป็นลูกนั้นสงสารนาริสลงมาเถอะลงมาก่อน
เชื่อแล้วนาริสเชื่อแล้ว ลงมาเหอะฤทธิ์เอ้ย
นี่เห็นไหมสั่นขนาดนี้ยังไม่ลงเลยเนี่ย
พอแล้ว โอ้ดิฉันก็เป็นห่วงสวัสดิภาพนักข่าวเราเหมือนกันเนาะ
ที่ตั้งร้อยไล่ ก็ไม่ไปยืนสัมภาษณ์น้องเขา
ไปยืนใต้ต้นมะพร้าวใช่ค่ะลิงก็บอกว่า
ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ้าทีนี้เราได้คุยกับนายตีนะคะเพื่อนบ้านคุณรถก็บอกว่า
ครับเมื่อวานอะเดินมาหาเลขนำโชคที่บ้านหลังนี้
เพราะได้ยินเรื่องอาถรรพ์เนี่ยแหละอยู่อยู่ปรากฏตู้กับข้าวล้มคว่ำเฉยเลยค่ะ

ตู้นี้เลย ตู้นี้นะโค่นลงมานี่เลย มัดมัดไว้หรือยังฮะ
ไม่รู้เขามัดหรือเปล่ารู้แฟนเขานะแฟนเขานะครับ
มัดหรือเปล่าไม่รู้ครับมัดไว้คือคว่ำเนี่ยลักษณะที่คว่ำนี้
มาลงทั้งหมดเลยเนี่ยลงมาทางนี้ จานชาม หมดเลย ไม่มีแมว
ไม่มีอะไรเลยเหรอไม่รู้มันเห็นวับนึงมันไม่รู้อะไรอยู่
ไอ้วับวับนี่คืออะไรไม่รู้ เออมันเห็นวัดวันวิ่งไปไง อันนี้ออกมา
ทีมข่าวเราก็พยายามจะตรวจสอบนะคะอะสายความเชื่อเขาก็จะคิดไปแล้วแหละว่า
กุมารทองไม่พอใจแน่สิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์แน่
แต่ถ้าสายวิทยาศาสตร์บอกเฮ้ยผมไม่เชื่อเราไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้อ่า
ฉันมีผู้ต้องสงสัยฝั่งวิทยาศาสตร์มาให้คุณด้วย ที่นี่มีแมวสี่ตัว ใครฮะ
อันนี้นี่มีหมาที่ชื่อไอ้เผือกอีกหนึ่งตัว ท่านผู้ชมก็บอกมาเยอะบอกแมวหรือเปล่า
เออแล้วก็มีไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอยู่ในบ้านอีกหลายตัว
นี่คือผู้ต้องสงสัยฝั่งวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่ดิฉันหามาให้ค่ะ ไม่นับลูกมะพร้าวนะ
ไม่ทับลูกมะพร้าวค่ะ นี่แมวสี่ตัวไอ้เผือกไก่เลี้ยงในบ้านหมดเลย
กลางค่ำกลางคืนมันก็เป็นไปได้ กลางวันก็ เป็นไปได้เป็นไปได้ตะกุยหาของกิน
บ้างอะไรบ้างแล้วบางทีแมวเล่นกันหรือเปล่าหรือยังไงไหม อ่า
ก็นี่แหละค่ะ ก็ให้เป็นผู้ต้องสงสัยเอาไว้สองฝั่งนะคะ ครับ
มุมความเชื่อและมุมวิทยาศาสตร์แต่เบื้องต้นแนะนำให้คุณรถลองติดตั้งกล้องวงจรปิดในบ้านดู
อันนี้แน่นอน เผื่อจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีภาพกระติกน้ำร้อนนะ
แล้วคือยังไงล้มอีกแล้วเหรอคะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ตอนค่ำมืดเนี่ยเลยนี่แมวเห็นไหม
เออแมวกินข้าวอยู่
เนี่ยก็คือมันตกลงมาแล้วเนี่ย
ตกลงมาแล้ว หักเลยนาริสต้องนอนนาริส

ซึ่งที่บ้านบอกว่าเนี่ยมันตกออกมาเลยนะมันตกอีกแล้วเนี่ย
แมวมันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ดีมันตกมาเอง

เนี่ยคุณนฤทธิก็รีบไปถ่ายเอาอยู่ดีมันล่วงลงมา

คือมันก็ไม่รู้ไงเพราะว่าตอนวางวางแบบไหนใช่ไหม
แต่ที่บ้านเนี่ยเขาอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้

คุณนฤทธิ์ได้ความว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง

จะได้เห็นเห็นกันไปเลยว่ามันร่วงเอง